เตรียมระเบิดความมันแล้วนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้หรือว่าในวันศุกร์นี้แล้วนะครับ
โครงการนี้ทางด้านกรกฐหรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยก็หวังว่าจะถูกต่อยอด
แค่เฉพาะสัญญาที่ทำเงินได้สูงสูงมากๆเลยนะครับสูงถึงกว่า หกพัน ล้านบาทครับ
หนังตัวอย่างจากมวยโลกมีให้เห็นนะครับแน่นอนว่าในอนาคตมวยไทยควรสร้างมูลค่าแบบนี้เช่นกัน
เป็นองค์กรมวยขึ้นมา โดย ใช้กติกาของมวยไทยลีกนี่แหละ
เพราะฉะนั้นในอนาคตข้างหน้านะครับ ถ้า การกีฬาแห่งประเทศไทย ยัง ทำอย่างนี้อยู่
ผมเชื่อว่าวงการมวยไทยของเราเนี่ยจะต้องมีแชมป์ลักษณะนี้อย่างแน่นอน
แต่ก่อนมวยไทยลีกจะไปถึงเทียบเท่าองค์กรมวยโลก
ศุกร์นี้เจ็ดตุลามาติดตามนัดเปิดสนามกันก่อนเลยนะครับ
คู่แรกพงศักดิ์เล็กเดินชนอุดน้อยผาขาวปะทะพลังหนุ่มเพชรมณีดวนกับมหาศาล
เอเรียนแลกเดือดกับกงจักรเดอะสตาร์ซัดกับพยักษ์เล็ก
ไทยรัฐทีวีเองจะถ่ายทอดสดจากเวทีมวยลุมพินีตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ